แน่นอนคุณผู้ชมครับจากผลกระทบที่ออกมาของพรกรฉุกเฉิน
ทำให้มีการปิดร้านค้าต่างนะฮะแล้วก็มันก็ส่งผลให้มีคนตกงานเยอะนะ
ไม่มีเงินไม่มีกินไม่มีข้าวกินแต่ว่าในยามยากแบบนี้
เราจะเห็นน้ำใจของคนไทยออกมาเรื่อย พี่น้องของเราไม่มีข้าวกิน
ก็เลยทำข้าวไปแจกเป็นการช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาความเจ็บร้อนให้กับคนที่ทุกข์ยากอยู่ตอนนี้
ในการต่อสู้กับโควิดสิบเก้าผมพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสมุทรสาครกันหน่อย
ไปดูภาพน่าประทับใจภาพนี้นะฮะแน่นอนนะครับตอนนี้คนลำบากเยอะมากเลย
อันนี้คือวัดช่องลมครับตำบลท่าฉลอมอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
นี่พระท่านเองก็ต้องช่วยประชาชนเหมือนกันนะ ทำโรงทานขึ้นมาครับ ค่ะ
มีการจัดตั้งโรงทานตามพระดำริของสมเด็จพระสังฆราช
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบ เมษายนนี้นะฮะช่วง เก้าโมงเช้าถึง สิบเอ็ด โมง
โดยวันนี้เริ่มประมาณก็เก้าโมงทำล็อตแรกก่อนหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องทำเข้ากล่อง
แต่ถ้าเกิดว่าประชาชนที่มารับมีจำนวนมากและข้าวไม่พอ
เดี๋ยวพระท่านจะสั่งให้มีการทำเพิ่มให้เพียงพอกับความต้องการของประชาชน
มีการปิดร้านปิดจุดต่างไม่มีข้าวกินก็ไปกินข้าวที่วัดช่องลมได้นะครับ
สำหรับประชาชนที่ไปรับอาหารแน่นอนเขาจะมีการคัดกรอง
เจลล้างมือตรวจวัดอุณหภูมิซิเป็นไข้หรือเปล่าเป็นยังไง
เข้าแถวห่างกันคนหนึ่งประมาณสองเมตรนะ
แล้วก็ค่อยเดินไปรับเข้ากล่องแล้วก็กลับไปทานที่บ้าน

กลับบ้านใครบ้านมันเห็นไหมเนี่ยก็เดินสักสองเมตรเมตรสองเมตรกันไป
อีกหนึ่งร้านน่าชื่นชมครับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดสอสุนทรโคราช
ร้านชื่อดังริมถนนช้างเผือกตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ทำก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ วันละ สองพัน ชุดคุณ โอ้
ชุดนะฮะร้านนี้เขาต้องการจะให้บุคลากรทางการแพทย์
ของโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ทานกันฟรีอย่างเต็มที่ไปเลย ตลอดทั้งเดือนเมษายนรวมหนึ่งเดือน
เพื่อต้องการจะให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์นี่
เอาไปเสิร์ฟถึงโรงพยาบาลนี่ฮะเอารถเข็นออกมารับนะครับ
ส่วนบุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ในตึกหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ซึ่งเป็นป่วยเป็นตึกผู้ป่วยโควิดสิบเก้านะฮะทางร้านก็จะไปส่งแบบที่เห็นในภาพนี่แหละครับ
ก็เน้นช่วงกะกลางคืนซึ่งเป็นช่วงที่หาของกินข้างนอกไม่ได้
อนุโมทนาบุญนะฮะคนใจดีทุกคนด้วยนะครับ
ปิดท้ายที่จังหวัดเลยนะฮะพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย
เป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองเลย
ท่านเองก็จัดตั้งโรงครัวชื่อว่ากินอิ่มตังอยู่ครบ
เพื่อเป็นการลดรายจ่ายให้กับข้าราชการตำรวจ
ที่สำคัญก็เป็นการทำกิจกรรมร่วมกันในสพนะฮะนะ
สร้างความรักความสามัคคีตำรวจก็ทานข้าวฟรีกันไป
เพื่อลดผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
วันนี้ก็มีการทำกระเพาะปลาน้ำแดง
เป็นอาหารจานเดียวทานง่ายไปแจกให้กับตำรวจ
แล้วก็สามารถถือไปทานได้ที่โต๊ะทำงานของใครของมัน

กินเสร็จปุ๊บเอาถ้วยกระดาษแล้วก็ทิ้งไปเลย
ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าแบบนี้นะครับ